ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของโควิดกันเพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าโควิดสิบเก้าโรคนี้เนี่ยโอ้โหมันน่าเศร้าวังเวงโหดร้ายจริงจริงใช่ค่ะเรามีคุณหมอที่ท่านต้องเสียชีวิตอันสืบเนื่องมาจากการติดเชื้อโควิดไปอีกหนึ่งท่านนะครับนี่คือคุณหมอแอ้มครับค่ะคุณหมอแอ้มเนี่ยท่านชื่อนาว
วิดเนี่ยอาการหนักมากถึงขั้นเชื้อลงปอด แล้วปอดเนี่ยพังเสียหายไปข้างหนึ่ง คือแม้จะไม่ใช่ว่าแบบเสียชีวิตในช่วงที่ติดโควิดโดยตรงแต่มันก็สืบเนื่องจากการทำงานด่านหน้าแล้วก็ติดเชื้อโควิดนั่นแหละ โอ้โห ค่ะมันคือรอยโรคของโควิดที่มันฝากทิ้งเหลือเอาไว้อะค่ะ คือต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เราไปถามน้องชายของหมอแอมมาเนื่องจากวัน

ท่านเป็นประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับท่าน
ของหมอแอ้มเนี่ยซึ่งได้ทำงานร่วมกันในเรื่องการพัฒ
นาคุณภาพ ที่โรงพยาบาลกองบินสี่สมัยที่หมอแอ้มเป็นผอโรงพยาบาลกองบิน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
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพลคนแรก
ที่เสียชีวิตอันสืบเนื่องมาจากโควิดสิบเก้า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
เหมือนกับคนที่ทำงานด่านหน้าทุกคน
ขณะที่น้องชายของหมอแอ้มนะครับก็คือหมอเตี๋ยวนะครับ
นายแพทย์สิทธิพงศ์ลาพาณิชย์หมอเตี๋ยวเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าโควิดสิบเก้าพรากถึงสามชีวิตไปจากเขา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
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับหมอเตี๋ยวนะฮะ
นี่คือภาพของหมอแอ้มส่วนนี้คือหมอเตี๋ยวนะครับน้องชายหมอแอ้ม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
จากนั้นอีกห้าวัน หมอเตี๋ยวบอกว่า
ก็คือสามสิบเอ็ดกรกฎาคมคุณพ่อก็เสียชีวิตตามไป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

จากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ พี่สาวเนี่ยที่รักษาโควิดอาการหนักขึ้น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
ถึงขั้นไปนั่งคุยกับหมอแอ้มคุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่ไหนกันดีนะ
พอร่างกายแข็งแรงเรียบร้อยแต่ผ่านไปได้แค่สองวัน
พี่สาวก็คือหมอแอ้มเสียชีวิตครับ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
ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้พี่สาวเสียชีวิตเนี่ยมันจะคือจากส่วนไหนอะไรยังไง
แต่แน่นอนว่าแม้ติดโควิดรักษาหายเชื้อไม่มีในร่างกายแล้ว
แต่ถ้าเชื้อลงปอดอย่างพี่สาวเนี่ยเชื้อลงปอดหนึ่งข้าง
ทำให้ปอดเสียหายมากการฟื้นตัวต้องใช้เวลานาน
แล้วมันเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ตลอดเวลาสุดท้ายพี่สาวออกมาไม่กี่วัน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
เสียชีวิตทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่สาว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

ทันต่อสถานการณ์ได้มากกว่านี้ มันน่าจะดีกว่านี้หรือเปล่า
ข้อความสุดท้ายฉัน ฉันต้องหายฉันจะไม่ตายฉันไม่ยอมตาย
แสดงว่าตอนนั้นอาการของ

ซึ่งเราก็รู้สึกเอออาการ
ยังนั่งคุยกันเลยเดี๋ยวไปทำบุญที่ไหนต้องแก้บนกันอีกเยอะเลย

แล้วหลังจากนั้นกี่วันนะคะถึงได้ถึงได้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น

เหตุการณ์นี้ทำให้ผมไม่มั่นใจในการดำเนินชีวิตเท่าไหร่นะ นี่ฮะ
เรื่องราวของครอบครัวที่ต้องสูญเสียจากโควิดไปสามคนในครอบครัวเนี่ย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
เสียชีวิตไปสามคนค่ะคือหมอเตี๋ยวบอกไม่ได้โทษนะว่าวัคซีนไม่ดีนะ
เอาละเชื้อไวรัสโควิดมันก็พัฒนาตัวเองอะไรก็ว่ากันไป
แต่วัคซีนที่จะเอาเข้ามาแล้วก็มาฉีดให้กับประชาชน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
มันไม่ได้มีวัคซีนไหนดีไม่ดีหรอกเพียงแต่ว่าวัคซีนตัวนึงเนี่ย
มันอาจจะดีนะวันนั้น แต่วันนี้มันมีเชื้อมันพัฒนาขึ้นแล้วอะ
มันดันไม่ครอบคลุมไอ้ตัวเนี้ยมันก็เราก็ต้องก้าวทันมัน
คือที่ครอบคลุมมันให้ได้เราต้องอัปเดตอัปเดตอัปเดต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
สืบเนื่องมาจากการติดโควิดจากการปฏิบัติหน้าที่ด่านหน้าที่โรงพยาบาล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
ท่านเสียชีวิตจากการรักษาคนไข้ที่ติดโควิดนะฮะ ค่ะ
ตอนนั้นเป็นคลัสเตอร์โต๊ะแชร์นะครับคือมาตรวจเนี่ยเหมือนกับแค่เป็นหวัด
มาตรวจที่คลินิกของคุณหมอ แต่ปรากฏว่าเอ้า เป็นโควิด ใช่ค่ะ
คุณหมอก็ติดไปด้วย ติดเมื่อมกราคมสุดท้ายกุมภาพันธ์สิบแปดกุมภาท่านเสียชีวิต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
กุมภาพันธ์เสียชีวิตนะครับนี่ฮะนี่ไม่นับรวมเจ้าหน้าที่ด่านหน้าท่านอื่นนะ